เอาละครับคุณผู้ชมฮะมาดูโครงการของไทยรัฐกรุ๊ป
ซึ่งร่วมมือกับผู้สนับสนุนต่างในการจัดหางบประมาณ
หวังจะให้หน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องในการไปตรวจนะฮะ
ได้ลงพื้นที่แล้วไปใช้กับประชาชนจริง
ท้ายที่สุดทางกรทมเอาไปใช้กับพื้นที่ชุมชนแออัดแล้วนะครับ
ก็หลังจากที่ไทยรัฐกรุ๊ปและภาคเอกชน
แล้วก็ทางสปสชหรือว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพ
รอบที่สองนะฮะจำนวนกว่า ห้าหมื่น ชุด
วันนี้ทางกรุงเทพมนครและสปสชก็เข้าพื้นที่ตามชุมชนต่าง

ซึ่งเราก็ตามไปดูบรรยากาศการตรวจเชิงรุก
ของศูนย์บริการสาธารณสุขสองหรือว่าสบสเขตราชเทวีนะครับ
ก็ไปตรวจกันที่ชุมชนหลังวัดดิตหงสารามหรือว่าวัดมักกษัน
มีบ้านเรือนประชาชนอยู่ในชุมชนนี้นะฮะ แปดสิบ หลังคาเรือน
ก็มีผู้อาศัยอยู่ประมาณห้าร้อยคนในพื้นที่สองไร่นะครับ

ก่อนหน้านี้มีการตรวจพบผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน สิบสี่ คนนะครับ
ทำให้คนที่อาศัยอยู่ในชุมชนถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง
ทีนี้มีการตั้งโต๊ะเปิดเป็นจุดตรวจหน้าทางเข้าออกชุมชน
เพื่อที่จะตรวจหาเชื้อให้กับผู้สูงอายุ
กลุ่มเปราะบาง เจ็ด กลุ่มโรค และผู้สัมผัสกับผู้ติดเชื้อนะครับ
เพื่อคัดแยกผู้ติดเชื้อกับผู้ไม่ติดเชื้อออกจากกัน
แล้วก็ยังสอนการสวอปด้วยตัวเองด้วย
เพราะว่าในอนาคตนะครับหากภาครัฐมีการแจกจ่ายชุดตรวจด้วยตัวเองที่บ้าน
ก็จะสามารถทำทำตามได้ไงคุณนะ
ก็ต้องสอนประชาชนนะครับ
ซึ่งหากผลออกมาว่าติดเชื้อ
ก็จะมีการให้ความรู้ในขั้นตอนของการปฏิบัติตัว
ผลการตรวจเฉพาะครึ่งวันเช้าของชุมชนแห่งนี้นะครับ
ก็พบว่ามีการติดเชื้อสองคนจากยี่สิบห้าคนนะฮะ
ทีนี้ทีมข่าวได้คุยกับหนึ่งในผู้ที่รับการตรวจนะฮะ
ท่านอายุ เจ็ดสิบ ปีแล้วมีโรคประจำตัวด้วยก็คือพากินสันนะครับ
ปรากฏว่าผลตรวจของท่านไม่ติดเชื้อ

เพราะว่าท่านอยู่ร่วมกับลูกสาวที่ติดเชื้อมาเป็นสัปดาห์แล้ว
แต่ทีนี้พอมีอุปกรณ์ในการเข้ามาตรวจในพื้นที่ในชุมชนก็รู้สึกอุ่นใจ
ขอบคุณที่ทุกหน่วยงานไม่ได้ทอดทิ้งชุมชนเล็ก

ชุมชนบางคนเขาจะนั่นไหมใช่ไหมล่ะ
แต่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวไทยรัฐจะมาด้วยก็บอกเออไทยรัฐก็ดี
ก็ดีใจนะที่เขามาทำให้ชุมชนหลังวัดเนี่ย
ผลตรวจมาวันนี้พบไม่ไม่พบเชื้อโล่งใจ
โล่งใจ เพราะเราใช้ห้องน้ำห้องเดียวกับคนที่ติดเชื้อ
แต่เขาติดกลุ่มเขียวนะ
ขณะที่ด้านของประธานชุมชนนะครับ

กลางสวัสดิ์ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ของศูนย์สบสด้วย
แล้วก็ขอบคุณไปถึงไทยรัฐแล้วก็ภาคเอกชน
แล้วก็ทุกฝ่ายที่จัดอุปกรณ์ต่างแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจให้นะครับ
โดยเฉพาะการมารับตัวผู้ป่วยออกไปจากชุมชน

ทำให้ตอนนี้ไม่มีใครต้องนอนรอคอยอยู่ที่บ้านแล้ว
อันนี้ชุมชนเขาก็เป็นห่วงนะประธานชุมชนก็เป็นห่วงนะครับ
ตรวจหาเชื้อโดยไทยรัฐกรุ๊ปและก็พันธมิตร

โดยนางสาวจิตสุภาวัชรพลเจ้าหน้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์

ภายหลังได้มีการพูดคุยหาบรือร่วมกับรองผู้มนวยการกองบรรณาธิการการสาธารณสุข
คุณเกวรินชื่นเจริญสุขซึ่งเป็นตัวแทนจากทางด้านของสาธารณสุข
ที่ดูแลงานการกระจายอุปกรณ์ทางการแพทย์แล้วก็และผิดแอนติเจนเทส
ก็ได้ข้อสรุปออกมาว่าไทยรัฐกรุ๊ปได้รับชุดตรวจโควิด สิบเก้า
มาเป็นล็อตที่สามจำนวน ห้าหมื่น ชุด ร่วมกับ เอาไปรวมกับที่ได้รับมอบ
มาจากพันธมิตรอีก หนึ่งพัน ชุด ก็จะจัดส่งไปยังสำนักงานสาธารณสุข
จังหวัดสีแดงเข้มนะฮะ ในวันพรุ่งนี้นะครับ
ต้องสิบสามจังหวัดสิเนอะสิบสามจังหวัดสีแดงเข้มในวันพรุ่งนี้นะครับ
ก็อย่างฉะเชิงเซาชมบุรีนครปฐมนนทบุรีปฐุมธานีอายุทยา
สงขลาสมุทรประการสมุทรสาคร แล้วก็สระบุรี
ก่อนกระจายไปยังหน่วยงานแล้วก็จุดตรวจเร็วที่สุด
เพื่อนำไปตรวจให้กับประชาชนในกลุ่มเปราะบางและกลุ่มเสี่ยง
เร่งคัดกรองแยกผู้ติดเชื้อโดยเร็วนะครับ